ทำชาวบ้านนักท่องเที่ยวแตกตื่นกัน
งงไปหมดจู่มีผู้ชายปริศนา

ต้องมีคนไปงมไปช่วยคุณผู้ชมดูสิ

ก็ดึงผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายปริศนาเนี่ย
คือตอนไปเจอหมดสติไปแล้วนะ นะฮะแต่ยังคงมีลมหายใจแต่รวยรินอยู่แต่หมดสติไปแล้วนะฮะอายุสัก ค่ะ
สภาพเสื้อแดงกางเกงสีดำ

อย่างเร่งด่วนเนื่องจากผู้ประสบเหตุนั้น
ยังคงมีสัญญาณชีพแต่ว่าลมหายใจ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่คู่เมืองฝั่งประตูเชียงใหม่
ถนนราชเชียงแสนครับ

แล้วก็ต้องไปสอบถามนักท่องเที่ยวชาวจีน
ซึ่งเป็นคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า

เขาก็กำลังเดินเล่นอยู่บนถนนชื่อว่าถนนวัวลาย

เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังว่ายน้ำอยู่
สักพักหนึ่งจมหายไปเลยครับต่อหน้าต่อตา
เขาก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
มีชาวบ้านมาเห็นก็ช่วยโทรแจ้งจำรวจ

สักพักหนึ่งเป็นตะคิวแล้วก็จมน้ำหายไป

ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเดี๋ยวก็จะรายงานให้ทราบ
กันต่อไปว่าเป็นอย่างไรนะครับ